ครูตู้ คือครูพระราชทานนี่คือสัญญาณจากฟ้าการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม
วลีที่พลเอกสุรเชษฐ์ชัยวงศ์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ย้ำมาตลอดในการลงพื้นที่ทำกิจกรรม ครูตู้สัญจร
ซึ่งครั้งนี้ได้ลงพื้นที่ทำกิจกรรมโรงเรียนวัดเนินโพ จังหวัดจันทบุรี
เพื่อเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
เนื่องในโอกาสมหามงคล เสด็จเถลิงถวัลยราชสมบัติครบ เจ็ดสิบ ปี
และเพื่อแสดงความกตัญญูกตเวทีของนักเรียนปลายทาง
แก่ครูต้นทางจากโรงเรียนวังไกลกังวล
รวมถึงได้ติดตามการดำเนินงานการจัดการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม
เสนอห้องเรียนทางไกลผ่านดาวเทียมที่มีผลการปฏิบัติงานที่เป็นเลิศ
พลเอกสุรเชษฐ์กล่าวย้ำระหว่างการลงพื้นที่ว่า
ในการลงพื้นที่ครั้งนี้มุ่งเน้นการสร้างความเข้าใจถึงการดำเนินงานของรัฐบาล
และกระทรวงศึกษาธิการเกี่ยวกับการปฏิรูป และการพัฒนาคุณภาพการศึกษาตามยุทธศาสตร์ประเทศ ยี่สิบ ปี
โดยได้เน้นย้ำให้ทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง ได้น้อมนำหลักการทรงงานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มาเป็นหลักในการปฏิบัติงาน
รวมถึงหลักธรรมาภิบาลและการดำเนินงานตามแนวทางโครงการสานพลังประชารัฐ
เพื่อการต่อยอดขยายผลที่มีประสิทธิภาพ
เกิดการพัฒนาคุณภาพการศึกษาที่เชื่อมโยงและบูรณาการอย่างต่อเนื่อง
พลเอกสุรเชษฐ์ยังกล่าวอีกว่าจะเร่งยกระดับมาตรฐานการลดล้ำทางการศึกษาด้วยระบบการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียมให้สูงขึ้น
และขยายผลไปยังโรงเรียนขนาดกลางที่ขาดโอกาส
รวมถึงเร่งดำเนินการจัดตั้งศูนย์ประสานงานและสนับสนุนการศึกษาทางไกล
เพื่อดูแลการจัดการศึกษาทางไกลในภาพรวม
ซึ่งจะทำให้การพัฒนาคุณภาพการศึกษามีความสมบูรณ์และมีประสิทธิภาพอย่างยั่งยืนตลอดไป